ติดยังทะลัก สี่พัน อยู่เลย
เท่าไหร่นะฮะ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดราย
ตาย ห้าสิบเอ็ด รายอีกแล้วฮะ
แล้วป่วยกันขนาดนี้เสียชีวิตขนาดนั้นเนี่ย

แต่รักษาหายกลับบ้าน สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายแปลว่าอะไร
แปลว่าเข้ามามากกว่าออกไป

ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกไม่วิกฤตเอาอยู่ บริหารจัดการได้ เอาอยู่

คือภาพทั้งประเทศเนี่ยคุณสุประโชคคุณพูดแต่กรทมติดหลักพัน
จังหวัดอื่นเนี่ยมันลดลงแล้วบางพิกัดก็ลดลงจนแทบจะไม่เหลือแล้วแต่ละบางพื้นที่นะ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าแบ่งเบากันได้
แล้วเอาเฉพาะกรุงเทพมหานครแต่จริงๆเขาคืออยู่เขตนนทบุรีนะ
ก็ชื่อว่าโรงพยาบาลบุษราคำรู้จักไหมโรงพยาบาลเมืองทอง
เมืองทองธานีตอนนี้ขยายเตียงจากสอง สองพันเป็นห้าพัน
รองรับได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วดังนั้นข่าวที่ออกมา
ผู้ป่วยรอเตียงผู้ป่วยติดกันเยอะไม่มีเตียงไม่มี
เดี๋ยว เดี๋ยวหมอหนูนี่อยู่กระทรวงเดียวกับหมอตี อะไรฮะ
คุณสาธิตปิตุเตชะป่ะคะ หมอหนูเป็นเขาเรียกว่าเจ้านายหมอตี
ทำไมเหรอ อ้าวแต่ทำไมหมอตีพูดเหมือนแบบไม่ค่อยจะตรงกัน
สอดคล้องกันเท่าไหร่นะคะเมื่อวานนี้หมอตีเนี่ยตอนที่ไปเยี่ยม
ที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยบอกเลยนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลควร
ที่จะบอกความจริงกับประชาชนได้แล้วว่า
อะไรต่างเนี่ยตอนนี้ในระบบมันวิกฤตแล้ว
ยืมขาทัศนัยมาไก่หน้าผากหน่อย ปวดหัวเหลือเกิน
คือที่เขาบอกวิกฤตคือเตียงผู้ป่วยกลุ่มสีแดง
ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมันไม่พอ

คือตอนนี้หมอตีคุณสาธิตบอกว่า
ถ้าไปดูคนไข้ในระบบนะมีนอกระบบด้วยนะพี่ต้น
ในระบบก็คือคนที่โทรไปบอกว่าดิฉันป่วยเป็นโรคโควิดต้องการเตียง
นี่สักประมาณหกร้อยคนที่ตกค้างยังไม่มีเตียงให้กับเขา

แต่สิ่งที่หมอหนูรองนายกอนุทินพูดไว้รัฐมนตรีสาธารณสุขอนุทินเนี่ย
บอกไว้ท่านก็ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและบางครั้งบางคราว
ฟังข่าวแบบเฟคนิวมากเกินไป
เอาอย่างนี้อย่าตีตนไปก่อนไข้
ใช่ ใช้คำนี้เลยเมื่อวาน หมอหนูเป็นคนพูดคำนี้

ไปดูเป็นเคสเคส ใช่ไหม เวลามีแบบนี้ก็มาพวกพวกโซเชียลมีเดียอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเวลามี

กรมการแพทย์เขาก็ ใช้
ข้อมูลเหล่านี้ติดต่อไป confirm ไปนะ fake news ก็มีนะ

อยู่อย่าเพิ่งไป ตีตนไปก่อนไข้ ค่ะ อย่าตีตนไปก่อนไข้ เป็นไงฮะ รับมือไหวเอาอยู่ บริหารจัดการได้
แต่เมื่อวานนี้ลุงตู่เรียกประชุมด่วนฮะ ค่ะ
เรียกคุณหมอและสบคประชุมด่วน
คนเขาก็ลือกันใหญ่เลยว่าล็อกดาวน์กรุงเทพแน่
เพราะกรุงเทพติดเยอะเหลือเกินหลักพันต่อวันฮะ
คุยไปคุยมาออกมาบอกล็อกดาวน์

มป์คนงาน แคมป์คนงานทุกแคมป์ในกรุงเทพ ใช่ค่ะ
และปริมณฑลรวมถึงอีกสี่จังหวัดภาคใต้

สาร์นี้อาทิตย์นี้ล่ะ ไม่หนีไม่หนี

สอง นิ้วฮะ ลุงตู่ชู สองนิ้วโดยปกติ แล้วเนี่ย สู้ๆอะ สู้ๆอันเนี้ยคำว่าสู้ๆก็ยังอยู่ด้วย คนไทยทุกคน นะจ๊ะ ขอ เพียงแค่การัน หมายความว่าไงคะอ่า

หรือบางท่านบอกวีเฮ้ยวัคซีนเปล่า
คุณอีกทีสิ ผมเอาไอ้ม่านนี้ออกก่อน
คุณท่านผู้ชมไม่ต้องมองหรอกครับว่าอะไรนะฮะ
บางท่านบอกแปลไปหมดว่าเอาสองเข็มก่อน
ลุงตู่อาจจะห้ามปรามอย่าเพิ่งสามเข็มเลย
สองเข็มยังแทบจะไม่เพียงพอเลยนะฮะ
ลุงตู่ก็ชูสองนิ้วแบบนี้นะครับ
เรื่องของเรื่องก็เป็นภารกิจที่นายกรัฐมนตรี
และคอรมอทั้งคณะรวมถึงอีกหลายภาคส่วน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น

ไม่มีงานไม่มีเงินแล้วใครจะยอมอยู่กับที่
เดี๋ยวคุยกับทางผู้ประกอบการคือแคมป์ไหนเจ้านายต้องมาดูแล
แคมป์ไหนที่ไม่มีงานทางรัฐบาลก็จะคุยกับเจ้านายเขาอีกที

เดี๋ยวคุยกับเขาจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือมั่นใจว่าห่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ที่จะเหลือเนี่ย
ก่อนจะไปบังคับใช้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เนี่ยไม่หนีหรอก
มั่นใจไม่มีใครหนีกลับบ้านกลับภูมิลำเนากับตจวต่างจังหวัด
ท่านสุชาติชมกลิ่นท่านว่าอย่างนั้น
พอมาพูดปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้หายใจเข้าเลย
หมอแหลปแพนด้าฟาดโป้งแสกหน้าเลย

มีคนแจ้งลูกเพจหมอแหลปแจ้งมาแจ้งข่าวคำ
แหลปแคมป์คนงานก่อสร้างที่จะถูกปิดเนี่ย

นี่แค่ส่วนเดียวที่มีการฟ้องผ่านเพจหมอแหลปแพนด้า ครับ
และนี่คือความไวของบรรดาแรงงานไทย
เขาเพิ่งมาชูสองนิ้วแป๊บเดียวเอง
ในกรุงเทพแคมป์คนงานสี่ร้อยกว่าแคมป์นะ

คำถามคือแล้วตำรวจไปปิดทันไหม

ขอความร่วมมือนะครับทุกท่านเขายอมหรือเปล่า
คือมันต้องมีวิธีการที่ให้เห็นเป็นรูปธรรมไงฮะ

นี่แหละฮะนี่คือภารกิจที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ถ้าหากไปแล้วก็เหลือความสุ่มเสี่ยง

เมื่อสักครู่ สมควรปิดสภาไม่ใช่แคมป์คนงานว่าอะไรนะ

เมืองมาเลยเห็นไหมพาดมาถึงการเมืองเลยนะฮะ

ตอนนี้เนี่ยก็มีคำยืนยันแล้วนะฮะว่า
กระบวนการในการทำงานก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับ

ก็เป็นหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

ตั้งแต่โควิดมาปีก่อนนู้นเนี่ย
คุณหมอพยาบาลบุคลากรหลายท่านทำงานกันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
อย่างจังหวัดกระบี่มีคุณพยาบาลท่านหนึ่งฮะ
ไอ้สีฟ้ากับเขียวนี่ชุดกลางฝนนะ
เต็มหลายชั้นตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
ทำงานหนักจนไม่ไหวเป็นลมคาพื้นไปเลย

นี่คือการตอกย้ำว่าบุคลากรทางการแพทย์
ท่านทำงานกันล้นเวลาเหลือเกิน

ชุดฉีดวัคซีนตอนนี้พลาดเป้าไปค่อนข้างไกลแล้ว
เมื่อวานนี้วันนี้คือ ยี่สิบหก แต่จริงๆก็ต้องเป็นตัวเลขวัคซีนของ ยี่สิบสี่
ฉีดไปเท่าไหร่เมื่อวันตัวเลขวันที่ยี่สิบสี่นะ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน
แบ่งเป็นเข็มแรกเนี่ยเข็มแรกก็

ถ้าหากจะฉีดให้ได้ร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีหรือ สามสิบเอ็ด ธันวา
ต้องฉีดให้ได้อย่างน้อยสี่แสน ต่อวันนะฮะครับ
แล้วนี่ค่ะมุมจอด้านขวามือนะคะเรานับถอยหลังให้ด้วยนะคะ
ล้านโดสเป้าหมายของเราเหลือเวลาอีก๑๘๙วัน

เราฉีดไปแปดล้านเราจะเหลืออีกประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านฮะ
เราจะถึงร้อยล้านโดสตามเป้าที่ตั้งไว้
เอาเอาเก้าสิบเอ็ดล้านหารหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็ต้องฉีดให้ได้อย่างน้อยวันละห้าแสน โอ้

วัคซีนก็ยังไม่มาด้วย นี่คือสารพัดสารพันปัญหานะฮะ
แต่ว่าที่บอกว่านับถอยหลังตกลงคุณจะกดดันลุงตู่ใช่ไหม
กดดันลุงตู่นั่นแหละเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ประชุมคณะรัฐมนตรีถามหมอหนูในที่ประชุมเลย

ใช่ได้ไหมถ้าจะฉีดให้ได้ห้าแสนโดสต่อวัน
แสนคนต่อวันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้มีไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก

แล้วสองเดือนหลังจากนี้จะเร่งฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ

แต่ว่าจะทันไหมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวันก็ไม่ได้มีคำตอบในเรื่องนี้
ส่งกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนที่ต้องทำงานกันนะครับ
ตัวเราเองประชาชนคนไทยก็ต้องคอยรักษาตัวเอง
รอดปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดให้ ได้ ค่ะอะ
รอวัคซีนนะคะรอวัคซีนค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เอากลับมาเรื่องเตียงอีกรอบหนึ่ง
คุณอนุทินเมื่อวานให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ย
คือบางคนติดด้วยกันครอบครัวเดียวกัน
อาจจะขอแกบอกว่าขอไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
หรือโรงพยาบาลเดียวกันได้ไหมเตียงใกล้กัน
คุณอนุทินบอกเลยนะคะต่อไปนี้คงจะไม่ได้แล้ว
สะท้อนได้จากเคสนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้มูลนิธิเกษมกรุงเทพนะคะ
มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเขาเอารถไปรับน้องวัยหนึ่งขวบ

แล้วเห็นไหมคะคุณแม่ชุดสีชมพูนั่นท้องอยู่ด้วยนะ
ท้องตั้งคันได้หกเดือนกลายเป็นว่าทั้งครอบครัว

ผู้หญิงขวามือเนี่ยชุดลายไปกับคุณป้า
ปรากฏว่าน้องไทเกอร์กับคุณป้าไปตรวจก่อน
ไปตรวจก่อนแล้วทราบว่าทั้งสองคน
ทั้งคุณป้าและน้องไทเกอร์ติดโควิดมาจากคุณพ่อ
ตรวจตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมิถุนายน

หลังจากนั้นคุณแม่ของน้องไทเกอร์สองวันถัดมา
ก็มาตรวจว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
คุณแม่รู้ ยี่สิบห้า น้องไทเกอร์กับคุณป้ารู้ ยี่สิบ

กลายเป็นว่าน้องไทเกอร์กับคุณป้าเนี่ยต้องไปกันก่อนนะคะ

เจ้าหน้าที่นำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ

ส่วนคุณแม่ตอนนี้เมื่อสักครู่ที่ฉันโทรไปถามที่มูลนิธิเพชรเกษมนะคะ

นี่คือสะท้อนปัญหาชัดเจนเลยว่าเตียง
ไม่พอ ไม่พอไม่พอจริงนะคะ
แล้วเห็นไหมคะปกติเนี่ยจำได้ไหมคะพี่ต้นก๊อฟ

มูลนิธิเพชรเกษมเขาก็เคยมารับเคสเดียวกันเลย
ก็คือเคสนั้นลูกสาววัยสองขวบ

ไปเป็นว่าแม่ดูแลลูกได้เนี่ย
แต่ว่ากรณีนี้แม่จะมาพร้อมลูกไม่ได้แล้ว
เพราะว่าตรวจคนละวันกันลำดับในการที่จะเข้ารับการรักษาก็จะต้องลดหลั่นกันไป

นี่ค่ะน้องไทเกอร์กับคุณป้าตรวจก่อนก็ได้เตียงก่อนนะคะ
ส่วนคุณแม่ตอนนี้รอเตียงอยู่ที่บ้าน

เนี่ยคุณผู้ชมคุณป้าของน้องเนี่ยเล่าบอกว่าน้องเนี่ยนะคะ
ติดโควิดมาจากพ่ออย่างที่เล่าไปค่ะ

โรงพยาบาลเด็กที่ราชวิถีนะคะ

ว่าตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลโดยเฉพาะในกรุงเทพเมืองหลวงเนี่ย

เมื่อวานท่านนายกก็สั่งเพิ่มไปอีกสักร้อยเตียงแล้วกัน
ในที่ประชุมสวบคนะฮะ